ชาวบ้านตกออกตกใจเลยเพราะว่ามีสาววัยรุ่นคนหนึ่ง
ทีนี้ชาวบ้านไปถามนะทีแรกบอกว่าโดนพ่อทำร้ายมา
ถามไปถามมาเอ้าตกจากชั้นสองของบ้านตัวเอง
เพราะอะไรเดี๋ยวมาเฉลยเหตุการณ์นี้นะครับ
หนูหนีเข้ามาในนี้นานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เห่า เขาบอกเขาโดนพ่อเขาตี เขาบอกเขาทะเลาะกับพ่อแล้วเขาเคลี้ยงโทรศัพท์
พ่อเขาก็เลยโดนตี เขาบอกพ่อเตะ ตกกำแพงมา อ๋อที่เจ็บที่ที่ที่เลือดออกนี่คือ
ตบลงมาใช่ไหม ไม่ใช่พ่อตีใช่ไหม โอ้ย
เห็นเลือดแล้วน่ากลัวมากเลยเต็มหน้าเลยจริงนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาไปถามนะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะตกอกตกใจนะครับ
ผู้หญิงคนนี้วัยยี่สิบสองปีชาวบ้านมาเจอเธอกำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้
แล้วก็เลือดหยดอยู่ที่พื้นแบบนี้นะครับใบหน้าก็เปลือเปื้อนไปด้วยเลือดนะฮะ
ทะลักออกจากปากและจมูกครับโอ้ริมฝีปากนะบวมเป่งเลยนะฮะ
แขนขวาคล้ายมีอาการผิดรูปด้วยไม่รู้ว่าหักหรือเปล่า
ชาวบ้านตกใจฮะจำได้ว่าบ้านของผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี้เองนะครับ
คือในซอยมาบสองค่ายมวย สิบสาม หมู่ สาม ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีฮะ
พอชาวบ้านถามไปถามมาหนูทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ในกรงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนี้ล่ะครับ
เธอก็ตอบสั้นบอกว่ามานั่งนานแล้วถามไปถามมาซักไปซักมา
ตอนแรกบอกว่าถูกพ่อตีแล้วก็ปีนหน้าต่างชั้นสองของบ้าน
พยายามหนีพลัดตกลงมาหัวทิ่มจนเจ็บแล้วก็ลุกไม่ไหวช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ
พอชาวบ้านถามย้ำอีกเธอบอกว่าตกลงมาเองจากชั้นสองของบ้าน
ไม่ได้โดนพ่อทำร้ายชาวบ้านก็เลยงงฮะ
ก็เลยซักอีกฮะซักไปซักมาเอาแล้วแม่ไปไหนล่ะ
เธอตอบว่าแม่ไปทำงานที่เกาหลีนะครับสุดท้ายประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
ก่อนนะครับตำรวจสพนปลือมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าบ้านสองชั้นที่เธอบอกว่าเธอตกลงมา
บริเวณรางน้ำฝนชั้นบนได้รับความเสียหาย
คาดว่าเป็นจุดที่เธอน่าจะปีนแล้วก็พลัดตกลงมาเจ็บ
ช่วงเกิดเหตุน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะฮะ
ไปสามชั่วโมงกว่าที่ชาวบ้านจะมาเห็น

ตำรวจประสานพ่อของเธอมาสอบถาม
พ่อยืนยันว่าไม่เคยทุบตีหรือว่าทำร้ายร่างกายลูกเลย
แต่ยอมรับว่าลูกมีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ชอบเก็บตัวอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวเพียงลำพัง
ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่และมีประวัติรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนวันเกิดเหตุไม่แน่ใจนะว่าลูกสาวคิดอะไรอยู่
จึงได้ปีนออกมาจากชั้นสองของบ้าน
และตกลงไปจนบาดเจ็บแบบนี้นะครับ
เพราะว่าช่วงเช้าพ่อก็ออกไปขับรถตู้โดยสาร

จนกระทั่งชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่โทรมาบอก
ลูกสาวตกลงมาจากตรงนี้นะฮะ